เป็นเถาวันปริศนาปริศนาขนาดไหน
มาเส้นเดี่ยวเลยฮะมาเส้นเดียวจากนอกบ้าน
เลื้อยลอดใต้รูประตูบ้านฮะ

พอมาจากสารพระภูมิข้างนอกผ่านเข้าไปในบ้าน
ขึ้นไปบนชั้นสองเส้นเดียวเลยนะ

แต่นี่คือเป็นเถาวันที่เป็นต้นไม้จริง

แล้วขึ้นไปอยู่บนชั้นสองเป็นห้องที่มืดที่สุดในบ้าน
แล้วเขาไปอยู่ปลายเนี่ยอยู่ตรงนั้น
ชาวบ้านเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้น่าจะมีผีพามา อื้อหือ Chili chili bom หลับตาจะ
โอ้โหเพลงก็หลอนพอแล้ว

ใช่ถ้าเป็นแบบนั้นควรจะเป็นมีคนลากมา
แต่นี่คือเถาวันแบบมาจากข้างนอกมาจากป่าเลยฮะ

แต่เถาวันเส้นนี้เป็นเส้นเดี่ยวเส้นเดียว

แล้วมันมาเหมือนมีใครลากมาเหมือนมีงูพามา
ซึ่งมันไม่มีงูบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่
เดือนแล้วอย่าว่าแต่งูเลยตุ๊กกงตุ๊กแก่
มันยังแทบจะไม่เข้าบ้านเลยล็อกบ้านปิดตายครับ
แต่ถาวันเส้นนี้มาค่อนข้างแปลกเหลือหลายจริง
คนที่เป็นเจ้าของบ้านเขาเลยพามาดู

คือชาวเน็ตบอกว่าพี่พี่เอาเชือกมาหลอกพวกเราเหรอ
ชาวเน็ตเจ้าของบ้านเขาเลยพามาให้ดูแล้วฟังเสียงนี้นะ
เสียงนี้พี่เขาจะยืนยันเลยว่ามันมาจากข้างล่าง
แล้วมันโผล่ขึ้นมาข้างบนจนกระทั่งมันอยู่บนนี้
แล้วมองซ้ายมองขวาคนในโซเชียลมีเดียบอกเห็น
เห็นคุณยายว่ะ คุณยายอยู่ตรงนี้เหรอ
บ้านหลังนี้มีผมคนเดียว ฟังเสียงหน่อยฟังเสียงหน่อย มีใครเห็นยาย
คลิปต่อเนื่องนะครับ เถาวัลย์เลื้อยขึ้นมาถึงชั้นสองตรงนี้เลยนะครับ แล้วเราขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ ไม่มีใครอยู่ข้างบนนะครับ ผมปิดไฟไว้มืดมาก ห้องโล่งๆ ขึ้นมาผมยังขนลุกเลย ผมว่ามันโล่งเกินไป ผมก็เลยขนลุก มีใครเห็นยายแก่ในรูปไหมครับ?
แต่ตอนนี้ผมขนลุกมากเลย
ตกลงบ้านใครกันแน่บ้านพี่เขาเอง
พูดเองขนลุกเองแต่คนในโซเชียลมีเดียที่บอกว่า
มีใครเห็นคุณยายไหมมันสอดคล้องกับตัวพี่เขาเอง
เพราะก่อนหน้านั้นแกก็ฝันว่ามีคุณยายมาทักทาย
ว่าเอาเถาวันออกไปทำไม ยายเป็นคนพามันขึ้นมาเอง อุ้ย
แล้วยายมาจากไหนไม่มีคำตอบจากคุณพี่ท่านนี้
แต่นี่คือปริศนาเถาวันที่อยู่ดีมันก็โผล่ขึ้นบ้าน
ขึ้นสะพานขึ้นบันไดไปที่ชั้น
นี่คือต้นทางจากด้านนอกฮะ ค่ะ
กลายเป็นเรื่องประหลาดแต่ไม่ได้บอกพี่กัดนะครับว่าอยู่ที่ไหนนะฮะ
ตามรายงานเหมือนว่าน่าจะอยู่ที่ท่าลี่อะท่าลี่คือจังหวัดเลยนั่นเอง